คะไปดูเรื่องของการเลือกตั้งกันหน่อยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เสร็จสิ้นกันลงไปเรียบร้อยแล้วประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งพอใจ
สำหรับภาพรวมการเลือกตั้งซ่อมขอนแก่นเขตเจ็ดเรียบร้อยเป็นอย่างดี
ไม่ได้พบความผิดปกติแม้ว่าจะมีการร้องเรียนกันไปมา
และคาดว่าจะทราบคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ สี่ทุ่มคืนนี้นะคะ
ไปติดตามการรายงานจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ในจังหวัดขอนแก่นเชิญเลยค่ะ ทันทีที่ปิดหีบเลือกตั้งนะคะ
เจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็ได้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อย
แล้วก็เริ่มนับคะแนนในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะคะ
โดยจุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือวัดสว่างดงเคลงค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะประธานกรกตได้มาตรวจสอบความเรียบร้อย
ประธานกรกตก็บอกว่าวันนี้นะคะภาพรวมตลอดทั้งวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะตลอดทั้งวันนะคะในการเลือกตั้งซ่อม
ที่อำเภอหนองเรือและมันจาคิรีนะคะก็มีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
รวมถึงวันนี้นะคะทั้งวันก็พบเรื่องร้องเรียนการทุจริตและการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการในพื้นที่
ที่วางตัวไม่เป็นกลางนะคะโดยในอำเภอน้องเรือก็พบว่ามีคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
เข้าแจ้งความเอาผิดกับกำนันที่เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่สิบเจ็ดบ้านเมงนะคะ
ว่าได้มีการนำบัตรเลือกตั้งไปกาแทนคุณยายไปฟังเสียงของคุณยายกันค่ะ ฉันไปเลือกตั้งที่เขาช่องคู่หาไปกากำนันเลยมาอยู่ฉันเข้าไป ช่องคู่หากำนันเลยกาให้ฉันฉันว่าสิลงเบอร์ใดก็มาเลี้ยงของฉันแจ้งไปลงให้ฉันก่อนสินะฉันเลยเสียใจฉันไม่ได้ใส่สีดกำนันก็ยืนอยู่กับ
ฉันฉันว่าสิกาเบอร์ใดฉันก็บ่ได้กาแจ้ก็มาคุ้มอยู่นี่นะแยกกันเลยมาปากกาน้ำฉันไปกาเอาเอง จากทรกำนันที่นางทันได้ไปแจ้งความเอาผิดที่ถูกกล่าวหานะคะ
ก็ชี้แจงกับสื่อมวลชนโดยปฏิเสธไม่ได้กระทำตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
และพร้อมให้ตรวจสอบในพร้อมกันนี้นะคะ
ยังกล่าวอีกว่านางทันเป็นผู้ป่วยติดเตียงอาจมีความจำเลอะเลือนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็พร้อมให้มีการตรวจสอบไปฟังเสียงของกำนันจักรทรกันค่ะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ แล้วกำนันยืนอยู่ตรงไหนครับตอนนั้นตอนที่คุณยายกำลังกา อยู่ข้างคูหาครับ เพราะรถเข็นแกอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้เข้าไปแล้วไม่ได้กาแทน ไม่ครับไม่ไม่ เราได้เห็นตอนคุณยายกาไหมครับ ไม่รู้เลย ไม่รู้เหมือนว่าไม่ไม่เห็น ไม่เห็นครับไม่เห็น
ผมอยากถามว่าถ้าผมไม่ถ้า คุณยายว่าจะเล่นงานผมเนี่ย
ทำไมไม่โวยวาย ผมยังงงอยู่ผมยังไม่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
นี้นะคะจะต้องแล้วเสร็จภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
ทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการค่ะ

รายงานสดจากวัดสว่างดงเค็งตำบลท่าสารา
อำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ก็คงจะมีการไต่สวนสอบสวนกันต่อไปด้วยนะคะ